ล่าสุดนะครับกู้ภัยกำลังเดินทางไปรับร่างผู้เสียชีวิต
ซึ่งทางฝั่งของกัมพูชายืนยันแล้วว่าคือคนไทย ค่ะ
ยืนยันได้อีกเจ็ดศพนะฮะ ก่อนหน้านี้ยืนยันไปแล้วสิบเอ็ด
นี่ยืนยันเพิ่มอีกเจ็ดนะครับ นี่ก็เป็นสิบแปดศพแล้วนะครับ
นี่เป็นภาพที่กู้ภัยของเราข้ามไปยังฝั่งปลอยเป็ดกัมพูชา
เพื่อรับร่างเจ็ดคนไทยกลับมายังฝั่งประเทศไทยนะครับ
วันนี้พบศพเพิ่มอีกสิบสามศพนะครับรวมตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วยนะครับ
พบผู้เสียชีวิตทั้งหมดยี่สิบเจ็ดศพ ส่งกลับไทยแล้วสิบศพ
หลังจากพิสูจน์ชัดว่าคือคนไทย มีญาติติดต่อมารับไปบำเพ็ญกุศลแล้วหนึ่งศพ
ในพื้นที่จังหวัดสะแก้วและติดต่อเข้ารับศพ
บำเพ็ญกุศลที่กรุงเทพอีกสามศพอีกหนึ่งศพไม่เปิดเผยสถานที่
ส่วนที่เหลืออยู่ที่โรงเจมมูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถาน
โดยญาติจะติดต่อหลังจากผ่านพ้นช่วงปีใหม่ไปแล้วนะครับ
ส่วนทางฝั่งกัมพูชายังมีร่างผู้เสียชีวิตอีกสิบหกศพ
ที่รอการยืนยันเรื่องของอัตลักษณ์บุคคล
โดยได้เก็บศพไว้ที่วัดตราดนะครับของฝั่งปลอยเป็ดกัมพูชา
หลังจากที่เปิดปฏิบัติการค้นหามายาวนานต่อเนื่อง สามสิบหก ชั่วโมงนะครับ
วันนี้ทางกัมพูชาประกาศยุติการค้นหาพร้อมกับขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากทางฝั่งไทย
แล้วก็เดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย
ภารกิจหลังจากนี้ทางฝั่งเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาจะดำเนินการต่อนะฮะ
ในการตรวจสอบอาคารสถานที่แล้วก็ค้นหาผู้สูญหายเพิ่มเติม
ล่าสุด ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีที่ผ่านมากู้ภัยทางฝั่งไทย
ขับรถเข้าไปรับร่างผู้เสียชีวิตที่พิสูจน์แล้วเป็นคนไทยเจ็ดศพ
เดินทางกลับเข้ามายังประเทศไทยนะครับเป็นผู้ชายสี่ผู้หญิงสาม
ในจำนวนนี้เป็นชาวอินโดนีเซียหนึ่งศพและชาวมาเลเซียหนึ่งศพนะฮะ
มีญาติมารับสี่ศพนะครับที่เหลืออีกสามศพ
เจ้าหน้าที่นำไปรวมไว้ที่โรงเจของมูลที่สว่างเที่ยงธรรมสถาน
คุณผู้ชมคะอุปสรรคในการค้นหาผู้สูญหายมีหลายอย่างค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะความร้อนที่ยังคงระอุอยู่ภายในตัวอาคาร
แต่อาคารเอียงนะคะเสี่ยงต่อการที่จะถล่มลงมา
เจ้าหน้าที่อาสาที่ไปปฏิบัติงานในอาคารบอกว่า
คืออาคารเนี่ยมันมีเหล็กโครงสร้างตกลงมาขวาง
แล้วมันซุด บางจุดต้องใช้อุปกรณ์หนักตัดเหล็กเข้าไป
บางจุดเสี่ยงพังถล่ม
คือเวลาเข้าไปก็จะต้องเดินลัดเลาะสิ่งกีดขวางเข้าไป
จนพบร่างผู้สูญหาย
เมื่อพบร่างแล้วนะคะก็ต้องทำการนำใส่ถุงที่จะห่อร่างให้เรียบร้อย
ก่อนจะนำลงมาด้านล่างลำเลียงไปโรงพยาบาล
เข้าสู่ขั้นตอนการชนะสูตรพลิกศพ
จากนั้นถึงจะนำร่างของผู้เสียชีวิตไปที่วัดราชฝั่งกัมพูชา
เพื่อรอส่งมอบให้กับทางการไทย
ในแต่ละวันทางการกัมพูชาจะเป็นผู้กำหนดภารกิจ
และร้องขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยไทย
ถ้าร้องขอมาเราถึงจะสามารถไปช่วยได้นะคะ
แต่หลักก็จะเป็นภารกิจของทางกัมพูชาเขา
มันจะมีช่วงรอยต่อระหว่างตัวตึกที่เป็นบ้านเป็นโรงแรม

ช่วงนั้นนะครับมันจะมีการพังถล่มเกิดขึ้น
เพราะว่ามันโดนความร้อนค่อนข้างสูง
แล้วก็ด้านในก็มีพวกควัน
ที่ยังค้างอยู่ในห้องเยอะพอสมควร

ต้องทำลายประตูทำลายโครงสร้าง

ส่วนข้อสงสัยเรื่องระบบป้องกันอัคคีภัย
จากการเข้าตรวจหาผู้รอดชีวิตและผู้สูญหาย
สังเกตเห็นภายในอาคาร สิบเจ็ด ชั้น
มีตู้ดับเพลิงอาคาร
แต่ละชั้นไม่สามารถใช้การได้ค่ะ
แล้วก็ร่างของผู้เสียชีวิตแต่ละท่าน
เป็นลักษณะของการพยายามเอาชีวิตรอด

ทางการกัมพูชาไม่อนุญาตให้เข้าไปตรวจสอบ

ถ้าเปรียบเทียบตัวอาคารปกติกับตอนนี้เนี่ย
จะเห็นเลยว่าสภาพตึกมันโน้มเอียงชัดมากค่ะ

ตอนที่มาถึงที่เราค้นหา
เจอตู้ไฟโฮสเป็นตู้ตู้ดับเพลิงของเขาเลย

เราเราไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงใช้งานไม่ได้
อาจจะเป็นระบบตัดหรืออะไรเป็นระบบเซฟตี้ของเขา
อันนี้เราไม่รู้ทางการเขาเหมือนกัน
เราก็ได้รับแค่ภารกิจมอบหมายแค่ค้นหาอย่างเดียว มันมีห้องที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นคีย์การ์ดใช่ไหมคะ อ่าใช่ครับเป็นคีย์การ์ดใช่ครับผมคือคือพังไม่ได้ครับผมก็คือใช้คีย์การ์ดแต่ระบบไฟฟ้ามัน ตั้งแต่วันแรก ระบบไฟฟ้าตัดก็ ใช้อุปกรณ์กระแทกอย่างเดียว ท่านผู้ชมครับมีหลายคนสงสัยว่าทำไมพบผู้เสียชีวิต
อยู่ในห้องพักเป็นจำนวนมากนะครับอาจเป็นเพราะหลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้แล้ว
ทำให้ระบบคีย์การ์ดไม่สามารถใช้งานได้เนี่ยนะฮะเราก็สอบถามไปยังผู้เชี่ยว
ชาญนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการติดตั้งระบบกุญแจแบบคีย์การ์ด ซึ่งเขาบอก
ปกติประตูห้องพักที่ทางโรงแรมนิยมใช้กันนั้นเป็นคีย์การ์ด
โดยมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องใช้ถ่านเป็นตัวจ่ายกระแสไฟ
หากทานหมดจะมีเสียงแจ้งเตือนแต่ในทางกลับกันหากเปิดจากด้านใน
ห้องสามารถเปิดได้ตามปกติ ไม่เกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ
ดังนั้นเมื่อเกิดเพลิงไหม้คนที่อยู่ในห้องยังไงก็สามารถเปิดออกมาได้
แต่คนที่อยู่ด้านนอกคนที่จะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยจะเปิดไม่ได้
เพราะว่าคีย์การ์ดมันไม่มีแล้วไฟเนี่ยมันไม่ทำงานนะฮะ
ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าคนด้านในอาจจะหนีออกมาไม่ทันหรือว่าอะไรยังไงนะครับ